คุณผู้ชมครับวันแรงงานแห่งชาติวันนี้
นายยกรัฐมนตรีก็ส่งสารถึงผู้ใช้แรงงานทุกคน

โดยบอกว่าจะช่วยเหลือดูแลแรงงานทุกประเภทอย่างเต็มที่
ให้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันนะครับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีส่งสารถึงแรงงานไทย

บอกว่ารัฐบาลตระหนักถึงความสำคัญของแรงงานทุกท่านทุกภาคส่วน
แล้วก็มุ่งมั่นที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของแรงงาน
ให้มีรายได้สูงขึ้นได้รับการปฏิบัติที่เป็นธรรม
มีหลักประกันทางสังคมที่มั่นคง
รวมทั้งมีความปลอดภัยอาชีวอนามัย
ในการทำงานที่ดีตามมาตรฐานสากลนะครับ
ซึ่งที่ผ่านมารัฐบาลได้ดำเนินการแล้วหลายเรื่อง
ห่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
รัฐบาลมีความเป็นห่วงแรงงานทุกประเภท
และได้กำหนดมาตรการช่วยเหลือดูแลอย่างเต็มที่
เพื่อให้ทุกคนสามารถผ่านพ้นวิกฤต
และพร้อมที่จะเริ่มต้นเดินหน้าต่อไปด้วยกัน
ได้อย่างมั่นคงต่อไปนะครับ
นี่คือสารจากนายกรัฐมนตรีถึงพี่น้องแรงงานทุกท่านนะครับ
ขณะที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรีนะครับ
ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมแล้วก็มอบนโยบายแก่ผู้บริหารระดับสูง
ของกระทรวงแรงงานเนื่องในวันแรงงานแห่งชาตินะครับ
โดยพลเอกประวิทย์กล่าวระหว่างการประชุม
โดยเน้นย้ำถึงมาตรการช่วยเหลือเยียวยาผู้ว่างงาน
ซึ่งขอให้เร่งรัดการจ่ายสิทธิประโยชน์กรณีการว่างงาน
แก่ผู้ประกันตนที่ได้รับผลกระทบให้ครบถ้วนไม่ให้ตกหล่นนะครับ
ขณะเดียวกันต้องมีมาตรการเฝ้าระวังป้องกันการแพร่ระบาด

แล้วก็ขอชะลอการนำเข้าแรงงานต่างด้าวทุกขั้นตอน
อกจากนี้ยังต้องมีแผนรองรับหลังจากสถานการณ์ผ่อนคลายลงนะครับ
พร้อมกันนี้ยังได้สั่งการให้กระทรวง
กำหนดมาตรการส่งเสริมการจ้างงานการพัฒนาทักษะ
และการประกอบอาชีพในรูปแบบที่เหมาะสมกับกลุ่มแรงงาน
ในระบบและนอกระบบส่งเสริมการรับงานไปทำที่บ้าน
เพื่อให้มีรายได้เพียงพอต่อการดำรงชีพ
และบรรเทาภาระหนี้สินของประชาชนนะครับ
ขณะที่ด้านของแรงงานเอง

ทางสมาคมสมาพันธ์แรงงานจะออกมาเคลื่อนไหวใช่ไหม
ออกมาเรียกร้องแล้วก็เสนอข้อต่างให้กับรัฐบาลนะครับ
ในปีนี้มีการเสนอข้อเสนอเร่งด่วน

ยกตัวอย่างบางข้อบอกว่าสมัครใจลาออกช่วงโควิด สิบเก้า

ได้รับสิทธิ์กรณีว่างงานเท่ากับกรณีเลิกจ้างนะครับ
แล้วก็มีการยกเว้นการเก็บภาษีรายได้
ช่วงโควิดกรณีเลิกจ้างและออกจากงาน
และขอให้รัฐจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประกันตน ห้าพัน บาท สาม เดือน

และขอให้รัฐควบคุมราคาสินค้าทั้งอุปโภคบริโภค
แล้วก็เว้นค่าบริการสาธารณะต่างให้ครอบคลุม
แล้วก็ให้แรงงานได้ใช้อย่างเท่าเทียมกันด้วย
นี่เป็นบางส่วนที่ทางแรงงานเขาออกมาเรียกร้อง

ก็ส่งสารไปถึงรัฐบาลเหมือนกันนะครับ